คุณผู้ชมครับมาถึงเวลาที่หลายท่านรอคอยอยู่มีคนส่งถามมาเยอะ
วันนี้มีไหมเด็ดหรือเปล่า

จะไม่มีไม่ได้นะ มันต้องมีแหละครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าวันนี้วันดีนะสิบหกสิงหาคมด้วย
ที่แรกพาไปดูกันเลยครับด้อมมองไม่ใช่

มันมืดมันกลางคืนกลางวันกลางวันไม่ขลังไง เออกลางคืนก็ต้องแบบไปอย่างเงี้ยมันขลังๆหน่อย อ่าอ่า
ไม่ใช่เรื่องของวิญญาณผีสางอะไร
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาไปนะไปหาไปส่องหาอะไรเด็ดกันตอนกลางคืน
อันนี้คือเรือโบราณครับอายุกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปี

อันนี้คือวัดหานทรายงามอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เขาไปกันเมื่อวานตอนกลางคืน

เห็นเลขแต่ว่าเราก็บอกคุณผู้ชมไม่ได้
เพราะว่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวมันเคลื่อนว่างั้นเถอะนะ
ชาวบ้านบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยสภาพสมบูรณ์มากเลย
ถูกขุดพบในลำน้ำปิงบริเวณท้ายวัดแห่งนี้แหละ
หลังจากมีการขุดลอกลำน้ำปิงที่มันตื้นเขิน
ก่อนหน้านี้มีเรือโบราณที่ขุดพบแล้วสองลำ
นะฮะหลังจากนำเรือเอาไว้ที่วัดแล้ว
ก็มีชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบกัน
แล้วบางคนก็บอกไปสามครั้งแล้ว
บางคนไปเจ็ดครั้งแล้ว
ก็ได้เลขกลับมาสมใจเขาแหละนะฮะ

ตามที่หลายคนเขาไปส่องดูแล้วเขาก็ได้กันมานะครับ

คุณผู้ชมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเรื่องแบบนี้นะ
สารเจ้าแม่เกล็ดแก้วบริเวณโคนต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนน
พุทธสถานวัดแจ้งอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
นี่ค่ะกลางดึกที่ผ่านมาคึกคักคึกคืนแบบนี้นะคะ
คือมีหมอธรรมไปทำพิธีขอเลขเด็ดท่ามกลางกลุ่มนักเสี่ยงโชค
คนก็แห่ไปกันเยอะคุณดูนะโฟกัสไปที่ขันน้ำมนต์ค่ะ
ขันน้ำมนต์ชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมันเห็นจริงนะเห็นเลขเดียวกันเลยอะ

แล้วสองหลักด้วยชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องพาไปที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ยังไง
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย
เขาเล่าต่อมาบอกว่าบริเวณศาลแห่งนี้สมัยก่อน
เป็นสุสานฝังเด็กทารกฝังศพเด็กทารก
หลายร้อยศพช่วงกลางคืนช่วงกลางคืน
มีชาวบ้านพบเห็นเด็กเล็กออกมาวิ่งเล่นบ่อยครั้ง
แล้วก็บริเวณโคนต้นโพคุณ
มีมีงูตัวใหญ่สีดำเลื้อยออกมา
ซึ่งว่ากันว่าเป็นงูเจ้าที่
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นักแล

ใครไม่เห็นก็เดี๋ยวไปย้อนดูได้

ตรงใจมากเลย
ก็พูดหยอกไปคุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณละกันนะฮะ
ส่วนที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง

เพราะมีหลายที่ที่เราอยากพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพร
ชาวบ้านเข้าไปจุดนี้ค่ะไปขอโชคขอลาบ
จากพ่อปู่ทองคำแม่ย่าสุวรรณเกษร
เป็นต้นตะเคียนคู่เขาบอกอายุน่าจะเป็นพันปีแหละ
แล้วเขาก็มีจุดหนึ่งที่เขาสนใจกันไปล้วงหาย
ล้วงลงไปก็นั่นแหละนะคะเจอลูกปิงปองบนลูกปิงปองก็มีอะไรก็ว่ากันไป

วัดแห่งนี้มีพ่อปู่แม่ตะเคียนถึงห้าสิบต้น
มีคนกราบไหว้ขอพรกันเยอะค่ะชาวบ้านที่ที่มีเยอะเนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านเขาเชื่อว่าถ้าใครไปเจอต้นตะเคียนอยู่ในบริเวณบ้าน
หรือสถานที่หรือที่ดินของตัวเอง
ต้องเอาเขาไปอยู่ที่วัดเพื่อให้ต้นตะเคียนมีที่อยู่
มีที่อาศัยร่มเย็นเป็นสุข
ก็เลยทำให้ที่วัดนี้มีตั้งห้าสิบต้น
เลือกดูได้ตามใจเลยห้าสิบต้น

จากอ่างทองไปจังหวัดที่กำแพงเขาแพงที่สุด
แพงเพชร เมื่อกี้อ่าง อ่างทอง

ที่วัดคล้ออำเภอครองขลุงที่กำแพงเพชร

ก็ให้ชื่อว่าแม่พิกุลมณีอายุหนึ่งพันห้าร้อยปี

ชาวบ้านเขาไปขุดพบเจ้าแม่ตะเคียนนะฮะตอนแรกเนี่ยไปขุดเจอแม่ขันทองก่อน
แม่ขันทองเนี่ยอายุสี่ร้อยสิบเก้าปีแล้วเพิ่งเจอตะเคียนใหม่
คือเจ้าแม่พิกุลมณีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี ที่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำปิง
ก็เลยเอาขึ้นมาไว้ที่วัดนะฮะนี่ใครมาล่ะฮะ
ร่างทรงปู่จันทร์ครับฤษีปู่จันทร์ครับไปทำพิธีขอเลขเด็ด นะหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
ชอบพ่อปู่ ชอบเครื่องแต่งกาย ทำไมฮะ
เครื่องแต่งเข้ามาครบเลยเออมันก็กลมอยู่ในอ่างน้ำมนต์เป็นขันน้ำมนต์เขาแหละ
คุณผู้ชมก็ดูเอาละกันกลมเดียวบ้างสองกลมบ้างก็แล้วแต่
ระหว่างทำพิธีก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไม่รู้อะไรเข้าไปฮะลุกขึ้นมาร่ายรำนะฮะมีอาการแปลก
คนนี้ใส่ชุดขาวเขาบอกว่าคล้ายกับการถูกเจ้าแม่ตะเคียนสิงร่างครับ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเจ้าแม่คงรับรู้นะเจ้าแม่ตะเคียนคงลงมาให้โชคแหละ
ก่อนที่ร่างทรงปู่ฤษีปู่จันทร์นะก็เคยบอกเอาแล้วไว้นะครับ
จะมีครอบครัวของต้นตะเคียนเนี่ยโผล่ขึ้นมาอีกกว่าสิบหกต้นนะครับ
คุณผู้ชมก็เห็นแล้วเนอะในอ่างน้ำมนต์เมื่อสักครู่นะครับ
พาไปต่อที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณอ่างทองกำแพงเพชร
มีแต่รวยทั้งนั้นเลยชื่อจังหวัดนะเป็นสัญญาณที่ดีมาก
พาไปวัดดงเศรษฐีดงนี้ เออดงนี้น่าไปนะคะ ชื่อเขาดีนะ
ที่อำเภอหนองขาย่างนะคะปรากฏว่าที่นี่เขามีพิธีบวงสวง
เชิญรูปปั้นไอ้ไข่ไปไว้ในวิหารรวมทั้งมีการปลุกเสกวัตถุมงคล
เหรียญไอ้ไข่นะคะแล้วก็เจ้าอาวาสเนี่ยนำเหรียญไอ้ไข่
พร้อมกับผ้ายันห้าร้อยชุดแจกฟรีให้กับชาวบ้าน
แล้วก็คนที่ไปร่วมงานก่อนที่จะเปิดให้ชาวบ้านเนี่ย
เข้าไปไหว้ขอโชคขอลาบขอพรทีนี้เราไปคุย
ไปถามคุณนัทพรบุญรอดเป็นชาวบ้านในพื้นที่
คุณนัทพรบอกว่าเอาประทัดมาสองร้อยนัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่
หลังจากที่แม่ทำเงินหายแล้วก็ได้เงินคืนมาครบ
แล้วไปกระซิบบอกเลขปลายประทัดด้วยนะ
พอจุดเลขเสร็จเนี่ยมันมีเลขหางปลายประทัดใช่ไหม
เขาก็บอกด้วยแหละคุณเอ้ย

นั่นดูเอาเองสิไม่ต้องตีเลยอะเพราะมันเป็นตัวเลขชัด
คือมันเป็นผ้าใช่ไหมล่ะเนี่ยมันอยู่ที่ปลายประทัดเนี่ย
มันพอจุดเสร็จปุ๊บมันก็เห็นเนี่ย
เอออะตามนั้นแหละฮะ ค่ะ เอาไปอีกวัดหนึ่งบรรยากาศ
วัดเขากรวดอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

ชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบบางคนก็ไปแก้บนด้วยไง
ไปแก้บนรูปหล่อกุมารเทพไอ้ไข่พี่จุกและน้องจันทิมาค่ะ
วันที่นักข่าวไปทำข่าวไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
มาจากชนบุรีนะคะอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าวันนี้มาแก้บนไอ้ไข่
ด้วยรูปปั้นไก่ชนแล้วก็มาจุดประทัดเป็นแสนนัด
หลังจากได้โชคได้ลาบไปนะคะแล้วเขาบอกด้วยนะ
งวดนี้ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาด้วย

มันมีแต่ว่าอ่านไม่ได้จริง
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเห็นเอาแล้วกันเนอะ

หลายคนเดี๋ยวแบบ ตื่นเต้นหายใจไม่ออก